คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหนบ้างนะครับ
คุณผู้ชมชมอยู่หน้าจอทีวีหรือว่าทางเฟซ

บอกต่อกันมาหน่อยเรื่องของสภาพอากาศ
แล้วก็เรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของท่านนะครับ
เพราะเราไปสำรวจตรวจสอบพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมหลายจังหวัด
นี่พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดปราจีนบุรีที่อำเภอกบินบุรีกันก่อน
ทีมข่าวของเราก็บินโดรนขึ้นสำรวจแบบนี้ภาพมุมสูง
จะเห็นว่าน้ำท่วมเข้าพื้นที่ชุมชนบ้านเรือนประชาชน
ที่ชุมชนตลาดเก่ากะบินเทศบาลตำบลกบินนะฮะ
น้ำเนี่ยสูงประมาณ สี่สิบ แล้วก็บางพื้นที่น้ำสูงสุดถึง แปดสิบ เซนติเมตร
เกือบจะเมตรหนึ่งแล้วนะฮะและระดับน้ำยังคงเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมประมาณห้าสิบหลังคาเรือแล้ว
เทศบาลตำบลกบินนะครับได้ตั้งเต็นต์จุดบริการประชาชน
ที่บริเวณตลาดเก่าร้อยปีแล้วก็ได้มีการทำอาหารแจกจ่าย
ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่สามารถอบพยพออกมาจากบ้านเรือนได้
แต่บางคนยังอยู่ในบ้านเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไป
เพื่อที่จะช่วยเหลือโดยเฉพาะคุณผู้เท่าผู้แก่นะฮะ
ที่ยังอยู่ในบ้านไม่สามารถออกมาจากบ้านได้นะครับ
อกจากนี้มวลน้ำยังได้ขยายวงกว้างไหลเข้าท่วมพื้นที่รอบนอก
ของอำเภอกบินบุรีสามหมู่บ้านหนึ่งร้อยยี่สิบสี่หลังคาเรือนนะครับ
อำเภอศรีมหาโพธิ์ท่วมในพื้นที่ของตำบลบ้านทามสองหมู่บ้านแล้วนะฮะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่สะแก้วกันบ้าง
สะแก้วนะครับเช้าวันนี้มีมวลน้ำไหลทะลักเข้าท่วม
ตลาดเทศบาลเมืองอรัญญประเทศ
แล้วก็ระดับน้ำยังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยอบพยพประชาชน
แล้วก็ช่วยในการอำนวยความสะดวกทุกด้านนะครับ

รีบขนย้ายสิ่งของหนีน้ำกันอย่างโกลหนนะฮะ
ส่วนถนนสายหลักกลางเมืองก็มีน้ำท่วมสูงครับ
จุดที่ต่ำสุดน้ำมันลึกตั้งแปดสิบเซนติเมตรนะฮะ

แต่มีรถหกล้อของทหารเข้ามาช่วยชาวบ้าน
ในการขนย้ายทรัพย์สินออกจากพื้นที่น้ำท่วม
เพราะดูสิมันคือไปไหนมาไหนไม่ได้แล้วนะฮะ
อย่างพระเองตอนเช้าท่านก็ยังบินทบาทนี่
ลุยน้ำมาบินทบาทแบบนี้นะครับ
ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมตลาดอรัญญประเทศที่สะแก้วในครั้งนี้
ถือว่าหนักสุดในรอบแปดปีนะครับ
แล้วก็มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนนับหมื่นคน
หากฝนยังไม่หยุดตกคาดว่าตลาดอรัญญประเทศ
จะต้องเกิดน้ำท่วมใหญ่เหมือนปี สองพันห้า
นี่โรงพยาบาลก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
ต้องมีกระสอบทรายเอามากั้นไว้นะฮะ
ไปต่ออีกที่หนึ่งหนักสุดอยู่เหมือนกันนะคุณนะ
ก็คือที่นครราชศรีมานะครับ
กลางดึกที่ผ่านมานะฮะระดับน้ำในคลองลำตะกุด
ไหลผ่านตลาดสดเทศบาลเมืองเมืองปักอำเภอปักทงชัย
แล้วมันเอ่อล้นเนี่ยคุณเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมถนนสายหลัก
เขตเทศบาลนะครับโดยระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
ชาวบ้านก็รีบขนย้ายทรัพย์สินขึ้นไว้ในที่สูง
บ้านก็ขนทันบางบ้านก็ขนไม่ทันนะฮะ
และที่บ้านสวนหมากตำบลตูมน้ำทะลักเข้าท่วมบ้านกว่าสองร้อยหลังคาเรือน
ถนนในหมู่บ้านนะฮะมีน้ำท่วมสูงบางจุดน้ำลึกครึ่งเมตรส่ง
ส่งผลให้โรงเรียนคุณดูสิโรงเรียนขนตู้เย็นขึ้นที่สูง
เอาโต๊ะรองไว้อุปกรณ์การเรียนบางส่วนได้รับความเสียหาย
นี่คือโรงเรียนบ้านสวนหมากสงเคราะห์
ถูกน้ำท่วมบริเวณห้องเรียนชั้นล่างนะฮะ
ก็ต้องประกาศปิดการเรียนการสอนชั่วคราว
จนกว่าสถานการณ์นั้นจะคลี่คลายนะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยรื่นจิตอาสาอำเภอคงก็นำกำลัง
แล้วก็เรือไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตำบลสแก่ราช
หลังจากมวลน้ำไหลเข้าท่วมบ้าน

ต้องช่วยทั้งคนช่วยทั้งหมูแล้วฮะ
หมูกว่า แปดสิบ ตัวต้องช่วยออกมาจากฟาร์ม
เพราะไม่งั้นถ้าน้ำมันท่วมสูงขึ้น
หมูมันจะจมน้ำตายซะหมดนะฮะ
ส่วนอีกจุดหนึ่งอันนี้เป็นจุดที่ทางจังหวัดเนี่ย
เฝ้าระวังมากนะคุณนะ
คือสถานการณ์น้ำในเขื่อนลำตะคองนะครับ
ก็ยังเข้าขั้นวิกฤตอยู่

มีน้ำเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ
หลังจากตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
มีมวลน้ำมหาศาลจากเขาใหญ่

ขณะนี้เกินระดับกักเก็บแล้วนะครับ
อยู่ที่ สามร้อยสิบเก้า ล้านลูกบาทเมตร
คิดเป็น หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความจุ สามร้อยสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
เกินความจุไป ห้า ล้านลูกบาทเมตร
เกินแบบนี้ก็ต้องทำยังไงล่ะคุณ
เร่งระบายน้ำปล่อยสู่พื้นที่รุ่มนะครับ

ออกประกาศแจ้งเตือนภัยลุ่มน้ำลำตะคอง
ขอให้ประชาชนและขอให้หน่วยงานทุกหน่วยนะฮะ

ในการเตรียมพร้อมที่จะอบพยพประชาชน

ขอให้เร่งขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง
แล้วก็คิดถึงเรื่องของชีวิตความปลอดภัย
เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
คุณผู้ชมก็รายงานมาผ่านทางเฟสนะฮะบอกว่า
อารันท่วมทุกปีบางท่านบอกว่า
แก้มลิงช่วยได้ไหมนะครับ
คุณผู้ชมช่วยกันรายงานสภาพพื้นที่ของท่าน
เราพยายามจะอ่านทุกข้อความนะคะ
ก็สะท้อนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบปัญหาในท้องที่ของท่านนะคะ ครับ